ขึ้นเหนือไปเชียงใหม่กันหน่อยนะคะมีหนุ่มต่างชาติคนนึงไม่รู้เป็นอะไรค่ะ
ควงมีดไล่แทงคนแล้วสุดท้ายไปแทงนักท่องเที่ยวต่างชาติตายนะคะ
แล้วก็หนีไปตำรวจจับได้แล้วนะคะ
นี่ค่ะเสียชีวิตเลยนะคืออยู่อยู่เขาเดินอยู่ดีดีอะ คนนี้วิ่งมาปุ๊บจับคอปั๊บแล้วก็แทงเข้าไปเลยค่ะ
คือจังหวะตอนแรกนี่ผู้เสียชีวิตยังมีการวิ่งตามไปจะเอาเรื่องได้อยู่แล้วสักพัก
จะเริ่มเห็นว่าเหมือนจะเซเซนิดๆแล้วนะคะเพื่อนๆก็รีบจะเข้าไปดูอะค่ะ
คนเจ็บตอนแรกเนี่ยชื่อว่าอีริกแจนออสตรอมนะคะเป็นสัญชาติอเมริกันสวมเสื้อสีดำค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยพยายามวิ่งไล่ตามจับคนก่อเหตุแต่ไปได้ไม่เท่าไหร่ก็เริ่มเจ็บแผล
คนก่อเหตุนี่วิ่งขึ้นไปขึ้นตุ๊กหนีไปเลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนค่ะ
แล้วก็มีรายงานมาว่าสุดท้ายแล้วคนเจ็บในคลิปนี้เนี่ยเสียชีวิตนะคะ
เท่าที่รู้เนี่ยคนก่อเหตุเป็นชายชาวต่างชาติอายุประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้ตอนที่เขาเตรอยู่ย่านถนนท่าแพร
คนขวานี่คนนี้คนนี้ เบื้องต้นยังไม่รู้ชื่อนะคะว่าเป็นใคร
ส่วนนักท่องเที่ยวที่ถูกแทงคอจะบอกว่านี่ไม่ใช่คนแรกค่ะเป็นคนที่สามแล้วนะคะที่โดนผู้ชายคนนี้แทง
คือก่อนหน้านี้ตอนตีสามครึ่งวันเดียวกันเนี่ยคนก่อเหตุไปอารวาสที่หน้าร้านเสริมสวยของผู้หญิงคนนึงที่อยู่ย่านท่าแพค่ะ
เมาโวยวายอารวาสอยู่ในร้านแล้วก็จะทำร้ายเจ้าของร้านเสริมสวยจนมีชายชาวต่างชาติมาช่วยเหลือก็ถูกแทงเข้าที่ท้องอาการสาหัสด้วยค่ะ

อยู่ที่อีกเลยเลยไปอีกอะค่ะ
ล่าสุดตำรวจสามารถจับตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ที่โรงแรมท้องที่ช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ของกลางเป็นมีดพกหนึ่งเล่มยาวประมาณหกนิ้วนี่ค่ะผู้ชายคนนี้
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ

อยากให้โลกสงบสุขเพราะโลกกำลังจะแตกแล้ว
และคนที่โดนแทงคือคนที่จะมาล้างโลกเขาเลยต้องกำจัดก่อน
อันนี้ไม่ปกติแล้วล่ะค่ะถ้าขนาดนี้